จะให้ดูต่อไปนี้ขอร้องกันตรงก่อนเลยนะคะ
ขอร้องเถอะค่ะว่าเคารพกฎจราจรเถอะนะคะ
ไม่อยากให้ซ้ำรอยประวัติศาสตร์หรือประวัติศาสตร์ซ้ำรอยกับคุณหมอกระต่าย
ที่ถูกรถชนตายตรงทางม้าลาย

คุณตาเดินข้ามถนนเกือบรถชนตรงทางม้าลายอีกแล้วค่ะ
โอ้โหให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาดีกว่า
เห็นคลิปนี้แล้วอยากจะพูดอะไรบ้างคุณผู้ชม

ไม่รู้จะพูดอะไรอะจะต้องมีอีกกี่เหตุการณ์ล่ะคะ
โอ้เบรกสิเบรกสิฮะโอ้ โอ้ดีนะคะคุณตาเนี่ย
คือหยุดก่อนถ้าเกิดว่าก้าวไปอีกก้าวหนึ่งนะ

ผมอยากรู้นะตอนคุณตาเนี่ย
หันตามไปมองรถคันที่ไม่หยุดให้เนี่ย

เดี๋ยวดูนะจังหวะที่คันนี้นี่
เนี่ยเราทำภาพช้าให้ดูแบบนี้นะคะ
เนี่ย เส้นยาแดงผ่าแปดเลยอะ

เดินติดกับคนหน้าอยู่เหมือนกัน

คุณตามองตามแล้วคุณตาคิดอะไรอยู่ครับ

ว่าที่ระแวดระวังตัวเองนะคะ

ถึงแม้ว่าจะเป็นตรงทางม้าลายก็ตามนะคะ
คนแรกรอดใช่ว่าคนต่อไป
หรือว่าเราจะรอดตามนะคะ

คุณผู้ชมเอาคลิปนี้มาโพสต์บอกว่า
ตั้งใจเลยอยากให้เป็นอุทาหรณ์
ว่าแม้จะมีรถคันอื่นจอดให้คุณข้ามแล้ว
ก็ใช่ว่ารถคันอื่นเขาจะต่อจอดตามด้วยนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณห้าโมงเย็นสิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แล้วจะบอกว่าคนขับรถเก่งที่เกือบจะชนคุณตาก็เป็น

ก็เป็นคลิปที่มาเตือนกันแล้วกันนะ